วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาคุยในรายการด้วย ครับ

เรื่องของการผ่าตัดที่มีความผิดพลาดเกิดขึ้น
ที่อายุทยาคือสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้
พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ย้อนกันหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้ฝั่งของผู้เสียหายก็คือคนไข้
ซึ่งบอกว่าเธอเองก็ไปผ่าตัด
ตอนแรกก็ไปผ่าตัดคือจะผ่าตัดมดลูกนั่นแหละ
แต่สุดท้ายแล้วเหมือนกับว่าเกิดปัญหาตามมาทางโรงพยาบาลที่อายุทยาบอกว่า
พอตรวจสอบดูแล้วเนี่ยอาจจะต้องมีการส่งตัวไปรักษาต่อที่ราชวิถี
คือในกรุงเทพมหานครเพราะเหมือนกับว่าแทนที่จะผ่าตัดมดลูกอย่างเดียว
กลายเป็นว่ากระเพาะปัสสาวะครึ่งหนึ่งของผู้เสียหายคนนี้คือหายไปด้วย
แล้วเมื่อวานเขามีการคุยกันในฝั่งของผู้เสียหายแล้วก็ในฝั่งโรงพยาบาล
เบื้องต้นโรงพยาบาลบอกว่ายินดีจะรับผิดชอบยินดีจะช่วยเหลือ
ในฝั่งผู้เสียหายก็คือผู้หญิงท่านนี้นะครับ
แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะพูดคุยกันแบบสด
ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์เนี่ยเธอบอกว่า
เดี๋ยวขอกลับไปหารือให้เรียบร้อยก่อน
ว่าจะรับข้อเสนอเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือ

ความคืบหน้ากรณีที่แพทย์โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาครับ
ผ่าตัดมดลูกให้กับนางสาวชลทร
การสมศาสตร์อายุ สามสิบห้า ปี
แต่ว่าการผ่าตัดเนี่ย ไปผ่าตัดถูกกระเพาะปัสสาวะ
ก่อนจะส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชวิถีอย่างที่บอกนะครับ
แล้วก็พบว่ากระเพาะปัสสาวะรั่วไตก็เริ่มมีปัญหาแล้ว
จนอาจจะต้องผ่าตัดใหม่ทั้งหมด
เนื่องจากว่าคุณหมอเย็บกระเพาะปัสสาวะกับมดลูกติดกัน
ก็เลยทำให้กระเพาะปัสสาวะเหมือนกับหายไปเลยครึ่งหนึ่ง

มีปัญหาอยู่พอสมควรทีเดียวในการใช้ชีวิตปัจจุบัน
เมื่อวานนี้นายแพทย์ทัชชัยบำรุงสงฆ์รองผอโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
ก็เชิญตัวผู้เสียหายก็คือนางสาวชนลทรมาพูดคุยนะครับ
เธอบอกว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยก็แสดงความรับผิดชอบในเบื้องต้นแหละ
แล้วทางโรงพยาบาลก็บอกเหมือนกันว่าไม่ได้นิ่งนอนใจจะดูแลรักษาอย่างต่อเนื่อง
และจะมีการพูดคุยกันอีกรอบหนึ่งหลังสงกรานต์นี้ด้วย
โดยทางด้านของนางสาวชลธรเนี่ยบอกว่าเมื่อวานนี้พอพูดคุยกันแล้ว
เธอเองยังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆขอกลับไปทบทวนไปปรึกษากับครอบครัว

แล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยครับคุยกันแบบสดๆเลยนะครับคุณเขมสอนครับ
ผู้ที่ได้รับความเสียหายนะคะนางสาวชลทรการสมศาสตร์นะคะ
อยู่ในรายการกับเราพร้อมกับทนายความนะคะ
ทนายเกิดผลแก้วเกิดสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

คือทางโรงพยาบาลพระนครสิทธิยาเขาออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะ
ทั้งสองท่านค่ะคุณชลทรทนายความค่ะ
เขาบอกว่าตัวคุณชลทรเนี่ย
ป่วยด้วยโรคอุ้งเชิงกรานอักเสบเรื้อรัง
ร่วมกับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ ผ่าตัดทางหน้าท้อง
แต่ระหว่างการผ่าตัดไปเจอผังผืด
ยึดเกาะบริเวณมดลูกและกระเพาะปัสสาวะ
คุณหมอยืนยันว่าใช้ความระมัดระวังอย่างเต็มที่แล้ว

คุณหมอก็เลยเย็บผนังกระเพาะปัสสาวะ
ใส่สายสวนปัสสาวะแล้วก็ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลราชวิถี
แล้วก็อยู่ในความดูแลของโรงพยาบาลราชวิถีตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า
ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ จนปัจจุบันผู้ป่วยสามารถปัสสาวะได้เอง
แต่ก็สามารถกลับไปทำงานได้
โรงพยาบาลได้พิจารณาให้ความช่วยเหลือเยียวยาแล้ว
นัดไปคุยกันแล้ว สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่ผู้ป่วยก็คือคุณชลธรเนี่ยไม่ยอมไป

ดังนั้นเนี่ยข้อมูลจากทางโรงพยาบาลเท็จจริงอย่างไรมาคุยกันต่อเลยคุณชลทรค่ะ
โรงพยาบาลบอกว่านัดคุณไปคุยแล้วสามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานี้เองแต่คุณไม่ยอมไป
คือทางโรงพยาบาลไม่ได้นัดนะคะ

แล้วก็บอกว่าจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้อันนี้สิทธิ์ของเรา

ก็คือเหตุผลที่ไม่ไปเพราะว่าทำงาน

ก็คือว่าไม่ได้รับคำตอบอะไรเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะตอนที่ไปเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยป่วยเป็นอะไรคะ

ก็คือประมาณว่าคุณหมอก็ให้ยาให้ยามาตลอด
แล้วก็เหมือนว่าอาการมันไม่ดีขึ้นนะคะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าตัดมดลูกมันก็จะหายปวด
ค่ะ คุณหมอก็เลยดำเนินการผ่าตัด

ก่อนผ่าตัดคุณหมอบอกว่าต้องตัดอะไรบ้าง

หลังจากนั้นออกจากห้องผ่าตัดมาวันแรก
คือคุณหมอก็บอกว่าอาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนานหน่อยนะ

คุณหมอบอกว่าคุณหมอผ่าตัดแล้วไปโดนกระเพาะปัสสาวะ

แต่ว่าไม่ต้องกลัวนะคุณหมอแบบว่าซ่อมให้ให้เรียบร้อยแล้ว
ก็คือว่าต้องใส่สายฉี่ประมาณเดือนหนึ่งค่ะหรือสิบสี่วัน

แต่เหมือนแบบอาการมันแย่ลงหลังผ่าตัด
คือปวดหลังปวดด้านซ้ายมาก
คือแบบทรมานมากทำอะไรไม่ได้เลย
ก็แบบก็ถามคุณหมอว่ามันเป็นอะไรทำไมไม่หายปวด
คุณหมอก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าใส่สายฉี่ใหญ่เกินไปอะไรอย่างเงี้ย อืม
ก็คือคุณหมอก็เหมือนประมาณว่าให้นัดส่องกล้องอะ
ค่ะ อืมเขาเรียกว่าอุลตราซาวด์อะค่ะ วันที่ยี่สิบ
พอเข้าไปทำเสร็จแล้วตอนนี้คุณหมอก็มาชี้แจงว่า
มันมีการรั่ว ของกลวยไต ประมาณนี้ค่ะ
คุณชลทรก็เลยสงสัยว่า

ได้คุยกับคุณหมอไหมคะได้ถามตรงๆไหมว่าคุณหมอทำพลาดหรือมันเป็นเพราะอาการของหนูเนี่ยมันหนักจริง ๆอืม ค่ะ สิ่งที่อยากได้ตอน ไม่เคยถาม ไม่เคยได้เจอคุณหมอเลย จนถึงวันเนี้ย
ก็คืออยากจะคุยกับคุณหมอ ตอนนี้นะคะทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาอยู่ในสายกับเรานะคะ คุณชลธรคะ
คุณหมอธานินลีวราพรสกุลแล้วก็ฟังเราสัมภาษณ์ตั้งแต่เริ่มรายการเลย
ฟังเราอยู่ตอนนี้แล้วก็คุณหมออยู่ในสายนะคะ

ได้ฟังตัวคนไข้คือคุณชลทรเล่าให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นเข้าไปหาหมอ
แล้วก็เข้ารับการผ่าตัดแล้วก็มีผลข้างเคียงตามมา
ทางคุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยเขาเขาชี้แจงยังไงคะคุณหมอคะ
ก่อนอื่นขอสวัสดีคุณชลทรก่อนนะครับ

ทนายด้วยนะครับและพิธีกรทั้งสองท่าน
ผมขอสรุปอย่างนี้นะครับ
รักษาในโรงพยาบาลบางบางบางอาการนะครับที่เกี่ยวข้องกันในกรณีนี้
นะครับซึ่งเป็นปกติจะเป็นความลับของทางผู้ป่วยแต่อย่างไรก็ตาม
เพื่อให้เกิดความกระจ่างผมก็จะต้องขออนุญาตก่อนนะครับ
คืออย่างนี้ครับคุณจรทรเนี่ยเป็นคนไข้สิทธิประกันสังคม
เรื่องที่สำคัญที่สุดในระยะสี่ห้าปีที่ผ่านมา
นี่คือเรื่องอาการปวดท้องน้อยเรื้อรังนะครับ ซึ่งทาง
คุณหมอ ผู้เชี่ยวชาญทางสูตินรีเวชหลายท่านเนี่ย
แล้วก็น่าจะ เป็นสาเหตุของการอุ้งเชิงกรานอักเสบเรื้อรัง
ซึ่งทำให้เป็นสาเหตุของการปวดท้องเป็นเป็นหายนะครับ
คุณจุลธรเนี่ยรักษาที่โรงพยาบาลแบบผู้ป่วยใน
แล้วก็ผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเนี่ย ในแต่ละปีเนี่ย
หลายครั้งนะครับจนกระทั่งปีห้าแปดห้าเก้าเนี่ยนะครับ
อาการก็จะมากขึ้นเรื่อยเรื่อยเอ่อทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ประสาน
เนื่องจากว่าทางโรงพยาบาล รักษาด้วยทางยามาโดยตลอด
แล้วก็เราไม่มีผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการควบคุมอาการป่วย
แล้วก็การรักษาชนิดอื่นที่ในบางครั้งอาจจะดีกว่าการใช้ยา
ก็ได้มีการปรึกษาไปที่โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ ก็ได้ส่งผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลวิถี อันนี้ก่อนจะผ่าตัดนะครับ ก็ผู้ป่วยก็ได้ไป follow up ที่โรงพยาบาลติดต่อที่โรงพยาบาลวิถีอยู่ระยะหนึ่งนะครับ ซึ่งเท่าที่เรารับทราบจากทางโรง ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ได้มีการรักษาที่ที่มากไปกว่าที่โรงพยาบาลวิทยาได้รักษาอยู่ นะผู้ผู้ป่วยก็เลยกลับมาใช้บริการที่โรงพยาบาลต่อนะครับจนกระทั่งถึงประมาณปลายเดือน
กันยา ห้าแปด ห้าเก้า ซึ่งในช่วงปี ห้าเก้า เนี่ยก็จะเข้าออกในโรงพยาบาลหลายครั้งมากนะครับ แล้วก็ผู้ป่วย
ได้รับความทุกข์ทรมานจากการปวดท้องน้อยเนี่ย
ค่อนข้างจะรุนแรง คุณหมอในปลายเดือนกันยาเนี่ยน่าจะเป็นปลายเดือนกันยานะครับคุณหมอ ที่ดูแลอยู่ในครั้ง
สุดท้ายเนี่ยก็ได้หารือในเรื่องการรักษากับผู้ป่วย ถึงเรื่องการ ในกรณีที่ถ้าจะมีการ ผ่าตัดเพื่อยุติปัญหา ซึ่งการ
ผ่าตัดมดลูกเนี่ยอาจจะเป็นการช่วยยุติปัญหาได้
เนื่องจากว่าอักเสบเนี่ยมันมันอักเสบที่ตัวมดลูกกับปีกมดลูก ค่ะ
ซึ่งการรักษาโดยการตัดมดลูก ออกเนี่ย
รวมทั้งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าคนไข้คนนี้จะมีพังผืด
ค่อนข้างมากเนื่องจากมีการเคยมีการผ่าตัดถึงสี่คนนะครับ
ซึ่งทั้งหมดเป็นสาเหตุจากการจากการคลอดบุตรนะครับ
ก็คิดว่าถ้าหากหาลือกันนะครับว่าถ้า
ซึ่งก็เมื่อหาลือกันแล้วเนี่ย
ก็ได้ตกลงว่าจะทำการผ่าตัดนะครับ
แล้วก็ได้นัดผ่าตัดในวันที่หกตุลา
ที่ผ่านมาห้าเก้าครับ ค่ะ
ซึ่งผลการผ่าตัดก็อย่างที่ทราบอยู่นะครับว่าเมื่อผ่าลงไปแล้วเนี่ย
สิ่งที่เกิดขึ้นก็มันก็เป็นไปตามคาดนะครับเพราะมันมีพังผืดเยอะค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบริเวณที่ เป็นรอยต่อ ที่เชื่อมระหว่างตัวมดลูกกับกระเพาะปัสสาวะ
คือปกติเนี่ยมดลูกจะอยู่ใต้กระเพาะปัสสาวะ
แล้วก็ว่าจะมาแปะอยู่บริเวณเหนือคอมดลูก
ซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เราใช้ผ่าตัดเอาเด็กออก

ท่านท่านผอขออนุญาตแทรกนิดเดียวค่ะ
คือประเด็นที่ที่คนไข้สงสัยนะคะว่า
บอกว่าผ่าตัดมดลูกแต่ทำไมผลข้างเคียงที่ออกมา

อันนี้นะครับก็กำลังจะจุดที่จะชี้แจง
คือเนื่องจากว่าบริเวณตรงที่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

อุบัติเหตุจากการเลาะเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เสมอ
ซึ่งกรณีของคุณสุรทรก็ถือเป็นโชคไม่ดี
นะครับแล้วก็คุณหมอเนี่ยคือเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ก็ได้พยายามที่จะเลาะให้ให้ไม่โดนอยู่แล้ว
นะฮะแต่มันก็ไม่สำเร็จนะฮะก็ไปโดน
ดังนั้นดังนั้นคำถามก็คือว่ามันเป็นความผิดพลาดหรือเปล่าคะ
ที่ทำให้มีผลข้างเคียงตามมาแบบนี้
คือเราจะใช้คำว่าเป็นภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัด
อืม ซึ่งปกติเนี่ยเราเจอได้อยู่แล้วนะครับ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แล้วตอนนี้อาการที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ
เรื่องปัญหาการปัสสาวะการเข้าห้องน้ำ
ผมผมขออนุญาตได้ไหมครับขอขอตรงนี้ให้จบเลยว่าแล้ว ทำไมมันเรามันถึงเป็นอย่างนี้ ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งมันมันรั่วประมาณสามเซนนะฮะสามเซนติเมตร ค่ะ
จากที่ ผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยเราเฝ้าดูอาการอยู่หนึ่ง
ขึ้นคุณหมอก็ได้ได้ทำการตรวจ

ในระหว่างสามอาทิตย์เนี่ยสองอาทิตย์เนี่ย
ก็พบว่าน่าจะมีปัญหา
นะครับ เพราะว่ากระเพาะปัสสาวะไม่ทำงาน นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราได้ไปคุณหมอได้ส่งตรวจต่อโดยการไปทำ ซี ที นะครับไม่ใช่การรักษาเป็นการไปทำ ซี ที คอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ไตแล้วก็หลอดไต ก็พบว่าไอ้หลอดไตแล้วก็หลอดไตเนี่ยขณะที่ทำการเย็บซ่อมเนี่ยมันอยู่ใกล้กับตำแหน่งหลอดไตมาก ที่ที่หลอดไตที่มันจะเข้ามาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ
เพื่อเอาปัสสาวะจากไตลงมาอยู่ในกระเพาะปัสสาวะเนี่ยนะ ซึ่งอันนี้ทำให้มีการไปทำ
ตรงรูเปิดของกระเพาะปัสสาวะ ท่อไตลงมาเนี่ยมันตีบนะครับซึ่งพอมันตีบ

ไม่สามารถที่จะไหลลงมาได้อย่างสะดวก

ของปัสสาวะอยู่ในอยู่ในไต
นี่เป็นสาเหตุที่ทำให้เราต้อง
ถึงเราซ่อมกระเพาะปัสสาวะไปแล้ว

มันอยู่ใกล้ รูเปิดแล้วก็
เมื่อเราเย็บไปแล้วเนี่ยทำให้รูเปิดเนี่ยแคบลง

ซึ่งอันนี้เนี่ยเกินศักยภาพของโรงพยาบาลแล้ว
เนื่องจากโรงพยาบาลไม่มีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ศัลยกรรมทางปัสสาวะทางท่อ ปัสสาวะอืม
จึงได้ส่งผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลราชวิถีครับ

ทำไมไปกระทบเรื่องของไตจากการผ่าตัดมดลูกนะคะ
แต่สิ่งที่คุณชลทรยังเป็นอยู่ตอนนี้

เดี๋ยวให้คุณชลทรเล่าให้ฟังว่าจนถึงตอนนี้อาการยังเป็นยังไงคะ
ก็คือว่าอั้นปัสสาวะไม่ได้เลย
คือเหมือนประมาณว่ามันลำบากมาก
การทำงานแบบยืนนานก็ไม่ได้
ค่ะ ไม่สามารถใช้ชีวิตได้แบบปกติ

แล้วคุณธนทรบอกว่าในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา

ค่ะ ทำไมไม่ได้คุยเลยคะ ได้ติดต่อไปไหมคะ หรือยังไง?
ก็ติดต่อหมอตลอดว่าวันนี้จะไปหาหมอ

ไม่เคยตอบอะไรสักอย่างเดียว

พอมีอาการข้างเคียงพยายามจะติดต่อคุณหมอที่ทำการผ่า
ผู้ป่วยก็ได้ไปตามนัดที่โรงพยาบาลราชวิถีตามที่เราส่งตัวไป
หลังจากนั้นเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยคือตามขั้นตอนของการของผู้เชี่ยวชาญ
เขาจะต้องนัดผู้ป่วยเนี่ยไป เขาเรียกว่าฉีดสีเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ
เพื่อดูว่ารูเนี่ยตีบแค่ไหน
มีรูรั่วไหมที่เย็บไปยังมีรั่วไหม
ซึ่งในช่วงระหว่างที่รอนัดตรงนี้นะครับ
ผู้ป่วย ก็ก็ยังมีอาการปวดอยู่
ผู้ป่วยก็ได้มาที่โรงพยาบาลนะฮะแล้วก็ ทางทีม
หลายวันครับ คือในฝั่งของคุณหมอคุณหมอขออนุญาตครับในฝั่งคุณหมอ
คือยืนยันว่าที่ผ่านมาคุณหมอกับคนไข้มีโอกาสได้เจอกันอยู่ถูกไหมฮะ
คือตัวคุณหมอเองเนี่ยอาจจะไม่เจอโดยตรง

ใช่ครับตัวคุณหมอนะครับอันนี้

ซึ่งอันนี้ผมยังไม่ได้ไปดูรายละเอียดนะ

แต่ว่าโรงพยาบาลเนี่ยได้มีการดูแลผู้ป่วย
ต่อโดยการรับตัวไว้ในโรงพยาบาล
ตอนช่วงที่คนไข้ยังมีปัญหาอยู่นะครับ ก็ได้รับ
ได้รับได้รับตัวผู้ป่วยไว้ในโรงพยาบาล
นี่คือสิ่งที่ท่านผอได้ชี้แจงอธิบาย
ท่านผอขออนุญาตนิดหนึ่งเนื่องจากเวลามีจำกัด
ก็คือในฝั่งของท่านผอยืนยันว่ามีมีคุณหมอที่รับเคสคนไข้เคสนี้
แล้วก็มีการติดต่อประสานกันตรงนี้ถูกต้องนะฮะ
ผมขออีกนิดนะครับ แต่ว่าที่คนไข้บอกว่าอาจจะยังไม่ได้เจอตรงนี้
อาจจะต้องไปดูรายละเอียดว่ามันอยู่ตรงไหนยังไงบ้าง
มีหนึ่งประเด็นก็คือตามข่าวที่อ่านเมื่อสักครู่นี้
บอกว่ากรณีแบบนี้เนี่ยอาการที่บอกว่าอั้นปัสสาวะไม่ได้

ตัดใหม่หรืออาจต้องตัดไตทิ้งเลยมันต้องขนาดนั้นเลยหรือเปล่าครับคุณหมอ
อาการแบบนี้ที่เกิดขึ้นรักษายังไงต่อฮะ
ขออนุญาตนะครับ คืออย่างนี้นะครับ เราได้ประสานกับโรงพยาบาลราชวิถีมาโดยตลอดนะครับ
คุณชลทรคงทราบดีว่าจริงแล้วเนี่ยกรณีคุณจุลธรเนี่ย
ทางโรงพยาบาลราชวิถีเนี่ยได้เตรียมที่จะผ่าตัดหลังจากที่เจอ
หลังจากฉีดสีเข้าไปแล้วเนี่ยก็พบว่ามันมีรูตีตรงนี้
แล้ว ก็ต้องต้องต้องใส่ใส่ท่อปัสสาวะเข้าไปใหม่ ค่ะ
แล้วก็ดามท่อปัสสาวะใหม่เพื่อเปิดรูให้มันกว้างขึ้นนะครับ
ซึ่งอันนี้เป็นผู้เชี่ยวชาญพยานหลักฐานแบบนี้
ค่ะท่านผอครับมีคำถาม
ด้วยเวลาน้อยจริงขออนุญาตมีคำถามส่งมาทางไลน์
แล้วก็ขึ้นหน้าจอไทยรัฐทีวีอยู่ตอนนี้นะคะสักสองสามคำถาม

หนึ่งคุณหมอที่ผ่าตัดเนี่ยหายไปไหนทำไมไม่ออกมาชี้แจงเอง
สองแล้วผลข้างเคียงที่กระทบแบบนี้
เขาไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้เนี่ยค่ะ
ทางโรงพยาบาลเองจะมีการดูแลชดใช้ชดเชยให้ยังไงไหมคะ
ในในกรณีของเรื่องการรักษาพยาบาลเนี่ย
โรงพยาบาลเนี่ยดูแลเต็มที่อยู่แล้ว
เราได้ประสานกระทรวงบาลราชวิถีตลอดเวลานะครับ
ซึ่งผู้ป่วยบอกว่าจะไปนัดถึงเดือนกุมภา

ก็ได้รับการเลื่อนการผ่าตัดมาสองเดือน
นะครับ มาผ่าเป็นปลายเดือนธันวา
แล้วก็ เมื่อการผ่าตัดเสร็จเนี่ย
เราได้ประสานกับทางราชวิถีไปว่า

ส่องกล้องเข้าไปดูแล้วทุกอย่างเรียบร้อยดี
ท่อเปิดดีแล้วและแผลที่ผ่าตัดก็เรียบร้อยดี
ทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมีการรับปัสสาวะได้น้อยลง
นะครับ ได้น้อยลง แล้วก็การหดตัวของกระเพาะปัสสาวะนี่อาจจะผิดปกติอยู่ระยะหนึ่ง
กว่าจะปรับตัวกว่าจะปรับตัว

ครับผู้เชี่ยวชาญบอกจะใช้เวลาประมาณสักหลายเดือนทีเดียวนะครับ

ซึ่งอันนี้อาจจะต้องมีการ ฝึกเรื่องทางกายภาพ
ซึ่งวันนี้ผมก็ได้คุยกับผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลราชศรีอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราจะร่วมมือกับโรงพยาบาลดูแลผู้ป่วยเต็มที่ในเรื่องการรักษา
คนที่ดูรายการเราอยู่เขาบอกว่า
ท่านผอบอกว่าเป็นความโชคร้ายของคนไข้
มันยังไงคะมันเป็นความโชคร้ายของคนไข้ยังไง
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นความผิดพลาดของคุณหมออย่างนี้เหรอคะ?

มันออกจะรุนแรงไปสำหรับอาการของผู้ป่วยที่เป็นอยู่นะครับ
เพราะว่าการรักษาทุกอย่างไม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อันนี้ผมคิดว่าทางทุกท่านอาจจะต้องทำความเข้าใจตรงนี้
เพราะว่าการรักษาผ่าตัดเคสยากมันก็มี

คือผมอยากจะพูดนี้เพื่อให้กำลังใจ

ผมไม่ได้หมายถึงคุณหมอที่โรงพยาบาลยุธยานะครับคุณหมอทั่วประเทศ
ไม่มีใครอยากจะให้ผู้ป่วยมีปัญหานะครับ

ที่คุณเขมสอนแล้วก็คุณผู้ชมเข้าไลน์มาถามคือ
เมื่อวานนี้ที่คุยกันเนี่ยทางโรงพยาบาลอายุทยา
จะเยียวยาช่วยเหลือรับผิดชอบยังไงบ้าง
และจากนี้ไปที่คุณหมอบอกมานั่นหมายความว่าคือ
ทางคุณชลทรต้องไปติดต่อที่อายุทยา
โรงพยาบาลที่นั่นเป็นหลักหรือมาที่ราชวิถีเลย
ตกลงแล้วจากนี้ไปไปที่ไหนเป็นหลัก

ทางโรงพยาบาลต้องต้องยอมรับนะครับว่าเราอาจจะขยับช้ามากในเรื่องนี้
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราดูเฉพาะเราเราเพ่งไปที่

เนื่องจากผู้ป่วยเสียโอกาสเสียโอกาสในในเรื่องการทำงานตลอด
จนมีความทุกข์ทรมานในช่วงระหว่างการรักษา
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิทธิประกันสังคม

สำนักประกันสังคมเนี่ยเขาได้ทำเรื่องมาตรการการ
เยียวยาแล้วก็ผ่านกฤษฎีกาไปแล้วนะครับผมก็กำลังประสานกับทางประกันสังคมอยู่ว่าในเรื่องการเยียวยาเนี่ย
จะมีอะไรที่จะช่วยคุณสุรทรได้จากการจากประกันสังคม

คุณชลทรยังคงเดินหน้าจะฟ้องร้องโรงพยาบาลไหมคะ

คือถ้าการเจรจาที่ผ่านมามันไม่ประสบความสำเร็จ
และวันข้างหน้าถ้ายังเจรจาเป็นแบบนี้
จากสิ่งที่คุณหมอพูดผมไม่เคยเห็นพอบอกว่า

โยนภาระไปให้ที่โรงพยาบาลราชวิถีโยนภาระไปให้กับประกันสังคมอย่างเดียว
โดยปฏิเสธความรับผิดของตัวเองอย่างชัดเจนเลยนะครับ

แต่หมอที่ผ่าตัดก็ยังไม่เคยออกมาพูดด้วยตนเองเลยว่า

ถ้าวันข้างหน้ายังสื่อสารกันแบบนี้ และพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงความรับผิดชอบแบบนี้
และที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยรับผิดชอบอะไรเพราะถามเรื่องอนาคตจะรับผิดชอบยังไงค่ะ
ก็ยังบอกว่าจะประสานกับประสังคมประกันสังคมให้
ในขณะที่โรงพยาบาลเองไม่พูดถึงความรับผิดของตัวเองเลย
ผมว่าคงไม่เกิดการฟ้องร้องแน่นอนครับ
สิ่งที่คุณชลทรต้องการจากทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา

คุยกับคุณหมอที่ผ่าตัดให้เรา

คือแบบตลอดเวลาระยะเวลาหกเดือนอะ

ไม่เคยมีใครมาดูแลหรือว่ามาถามถ่ายอาการว่าเป็นยังไงมั่ง
ไม่เคยเลย ทุกวันเนี้ย ค่ะ
แม้กระทั่งถึงวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ออกรายการหรือว่าลงในเฟซอะ

ค่ะ เรื่องของการทำงานการใช้ชีวิตปกติ
เราไม่สามารถใช้ชีวิตปกติได้สูญเสียรายได้ในการทำงานไหมคะ

แต่ถามว่าเวลาทำงานมันเป็นงานยืนไงคะ
ถ้ายืนมากมันก็มีผลว่ามันฉี่ไม่ออก
แล้วมันก็อั้นไม่ได้เพราะว่ามันต้องใส่ชุดสมอก

ท่านผอค่ะฟังจากทนายความฟังจากคุณชลธรแล้ว

จะมาคุยจะช่วยอะไรเพิ่มเติมได้ไหมคะ
เมื่อสักครู่นี้ผมไม่ได้ปัดความรับผิดชอบของโรงพยาบาลนะครับ
ก็คือเราแจ้งว่าทางประกันสังคมเนี่ยจะมีเรื่องการเยียวยา
ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับผู้ป่วยผู้ประกันตนทุกคนในประเทศนี้
ส่วนกรณีของคุณจรทรเนี่ยผมก็จะ
หารือกับทางประกันสังคมไปด้วยในขณะเดียวกันโรงพยาบาลก็ไม่ได้ปัดความรับผิดชอบเรื่องการเยียวยา
โรงพยาบาลก็จะดูแลให้ถึงที่สุดอยู่แล้วนะครับ
ทนายค่ะถ้าตกลงกันได้กับทางโรงพยาบาลยุติการฟ้องไหมคะ
ก็อยู่ที่ความพอใจของคนไข้นะครับ อืม
คนไข้มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรบ้างครับทนายแบบนี้กรณีแบบนี้
คือในเรื่องในในเบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกันว่าผู้คนไข้เจ็บป่วยแล้วต้องรัก

แต่ที่ผ่านมาคนไข้เคยพยายามติดต่อ
แต่ทางโรงพยาบาลเองไม่เคยพูดเรื่องความรับผิดชอบตรงนี้

หรือว่าพยายามติดต่อหลังจากที่ออกสื่อเท่านั้นเองครับ
เรานัดคุยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ย
จริงเราไม่ได้บอกผู้ป่วยไม่ได้มานะครับ

ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเรื่องออกสื่อนะครับยังไม่มีเรื่องออกสื่อ
เรานัดผ่านศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมก็แจ้งว่าจะนัดกับคนไข้ให้
ซึ่งแล้วก็เรานัดวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งก็ไม่ได้เจอกันไม่ได้บอกคุณแม่ไม่มานะครับ
ในหนังสือที่แจ้งบอกแต่ไม่ได้พบแต่ยังไม่ได้พบยังไม่ได้พบไม่ได้บอกว่าผู้ป่วย ผู้ป่วยไม่มา
เราไม่ได้พูดอย่างนั้นส่วนกรณีส่วนกรณีที่หลังจากนั้นแล้วเนี่ย
เราก็ได้ไปพบผู้ป่วยที่บ้านเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
และเมื่อวานนี้คือวันวันจันทร์นะครับ
เราก็ได้เชิญผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวมาคุยกันที่โรงพยาบาล
ซึ่งจริงการพูดคุยก็เป็นไปด้วยดีนะครับ

แล้วก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้แจ้งแล้วนะครับ
ว่าโรงพยาบาลพร้อมจะเยียวยา พร้อมจะเยียวยานะครับ ค่ะ

กับทางโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาก็น่าจะมีความคืบหน้าเพิ่มเติมก็น่าจะจบด้วยดีหวังอย่างนั้นนะคะเพราะถ้าตกลงกันได้ก็อาจจะไม่มีการฟ้องร้องขอบคุณท่านผอนะคะคุณหมอธานินทร์ลีวราพรสกุลนะคะผู้อำนวยการ
โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาค่ะขอบคุณนะคะ
ทั้งสองท่านครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
ถ้าคุยกันได้ตกลงกันได้ อาจจะจบลงได้ด้วยดี
ก็ถ้าเขารับผิดชอบโรงพยาบาลรับผิดชอบค่ะ
แล้วก็คนไข้ได้รับการเยียวยาเป็นที่พอใจ
ก็ไม่มีเหตุอะไรต้องฟ้องร้องกันอยู่แล้วครับ
คือในส่วนที่ว่าขาดรายได้แล้วก็ช่วงเวลาที่ ผ่านๆมาอะไรประมาณนี้ ค่ะ ค่ะ
คือหนูไม่ได้อยากได้เงินนะคือหนูอยากได้ร่างกายมาเป็นปกติ
อยากให้หมอมาชี้แจงว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้

มันต้องใช้เวลาเป็นปีหรือว่าเท่าไหร่
หลังสงกรานต์นี่นัดคุยกันหรือยังครับว่าวันไหนครับ

แต่คราวนี้จะคุยกับทางโรงพยาบาลได้โดยตรงเลยไหมหรือว่าต้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมอีก
ก็ต้องผ่านศูนย์ดำรงธรรมด้วยค่ะแล้วก็ผ่านพี่ทนายด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติมในเรื่องนี้นะคะ
ขอบคุณคุณทนายขอบคุณคุณชลธรค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ